เราได้คุยกับนักกฎหมายนะฮะที่เป็นนักวิชาการทางกฎหมายนะครับ
ก็คืออาจารย์วิรพัฒน์ปริยะวงศ์นะฮะนี่นะครับ
คืออาจารย์วิรพัฒน์เนี่ยวิเคราะห์ว่าแบบนี้ครับ
ผู้ที่จะตอบเรื่องที่คุณชูวิทย์ออกมาแถลงกรณีของคุณเศรษฐาได้ดีที่สุด

เพราะมันต้องแยกแยะระหว่างการวางแผนภาษีคือการทำอย่างไรให้เสียภาษีน้อยที่สุด
กับการหลบหลีกภาษีและการหลีกเลี่ยงภาษี
สามคำนี้เนี่ยอาจารย์วิรพัฒน์บอกว่า ความหมายมันแตกต่างกันนะครับ
มีวางแผนภาษีหลบหลีกภาษีและหลีกเลี่ยงภาษี
สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือถ้าจะบอกว่าสิ่งที่คุณเศรษฐาทำเป็นเรื่องที่ผิด
แล้วผู้นำองค์กรธุรกิจและนักการเมืองทั้งหลายที่ทำในแบบเดียวกันเนี่ยจะถือว่าผิดไหม
และทำไมคุณชูวิทย์ถึงเพิ่งมาพูดตอนนี้
นี่คือคำถามจากอาจารย์วิรพัฒน์นะครับ
ขณะเดียวกันสถานการณ์ทางการเมืองไทยในขณะนี้เนี่ย
อาจารย์วิรพัฒน์บอกว่าที่ต้องจับตาก็คือคุณทักษิณชินวัตร

แต่ว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยก็ยืนยันว่า
ยังกำหนดเดิมนะสิบสิงหาคม
เพราะฉะนั้นอาจารย์วิรพัฒน์บอกว่าต้องดูนะฮะว่าคุณทักษิณเนี่ย
จะกลับก่อนโหวตหรือโหวตก่อนกลับ

เพราะสองสถานการณ์มันจะไม่เหมือนกัน
หากคุณทักษิณอยู่นอกประเทศ
อาจารย์วิรพัฒน์มองว่าการต่อรองเกี่ยวกับเรื่องของการโหวตนายก
หรือว่าคั่วรัฐบาลต่างเนี่ยมันจะมีมากกว่า
แต่หากคุณทักษิณกลับมานะฮะ
อำนาจในการเจรจาทางการเมืองการเปลี่ยนมือต่างเนี่ย
มันจะเปลี่ยนมือทันทีตราบใดที่คุณทักษิณ
ต้องกลับมาแล้วก็รับโทษทางกฎหมาย
ถึงแม้จะได้นายกไปแล้ว
ก็อาจจะถูกเล่เหลี่ยมกฎหมายที่แฝงเอาไว้
จากในยุคคอสชเนี่ยหยิบยกขึ้นมาเล่นงานได้
ตัวคุณเศรษฐาเองก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อทางการเมืองคนต่อไปก็ได้ มันเป็นกรณีที่
ไม่ควรไม่ควรจะเอามาว่ากันในทางกฎหมายเลยมันคือเรื่องการพิจารณาทางการเมืองมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะกำกวมและตีความได้หลาย
ทาง และคุณเศรษฐาเองอาจจะสามารถชี้แจงได้กระจ่างมากว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรเลยนะ แต่เกิดสมมุติว่าปปชไปหลงเชื่อว่าเอ้ย
เพื่อจะบีบรัฐบาลว่าคุณเศรษฐาจะเป็นนายกได้หรือเปล่า
หรือถ้าได้เป็นเป็นได้นานแค่ไหน
ต้องเป็นก่อนหรือหลังคุณทักษิณกลับมาแล้ว
เขตอำนาจบังคับกฎหมายไทยอำนาจก็ยังต่อรองได้ในมือคุณทักษิณ
คุณทักษิณอาจจะคิดว่าจำเป็นที่จะต้องมีนายกที่เขาไว้ใจได้
บริหารราชการแผ่นดินมีอำนาจแม้อาจจะมีอำนาจได้ไม่เต็มมือ
เพราะสถานการณ์ทางการเมืองแต่อย่างน้อยก็ยังสบายใจที่จะกลับมา
ถ้าได้นายกที่เขาสบายใจ ฝ่ายนั้นก็จะบอกว่าคุณกลับมาก่อน
เพราะกลับมาก่อนอยู่ในมือฉันแล้วเนี่ยนายกจะเป็นใครไม่สำคัญแล้ว
ก็ค่อยไปบีบบีบตอนนั้นก็ได้จะบีบด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่
และสุดท้ายถ้าตั้งนายกจากเพื่อไทยได้ ก็จะคำถามว่าเรื่องที่วันนี้คุณชูวิทย์หรือใครขึ้นมาพูดเนี่ย
มันจะถูกซ่อนกลเอาไว้ ซึ่งมันเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาตั้งแต่สมัยคุณมีชัยช่วยร่าง
ตั้งมาโดยคุณประยุทธ์แต่คุณประยุทธ์เนี่ยไม่เคยถูกเล่นงานเรื่องนี้
เพราะว่าคนตั้งเป็นคนเป็นคนตั้งคนเขียนขึ้นมา
แต่วันนี้มันจะถูกเอากลับมาใช้และเลขกลอุบายที่ถูกซ่อนไว้
เช่นเรื่องมาตรฐานจริยธรรมซึ่งกำกวมและมีปัญหามากครับ